ในจังหวะที่ร

เฉยห่างๆลุก

อย่างนี้ อย่างนี้ครับโอเค

แรงแรงเยอะมาก

แรงเยอะปั้มกันปึ๊บ

ก็โอเคก็

ก็ไม่ได้ อะไรอยู่

สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

พฤศจิกายนนะคะแล้วก็เหมือน

จากผลชนสูตรที่ออกมาทำ
ให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยังคาใจอยู่ว่าตกลงแล้ว

เนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่แล้ว

แถลงข่าวนั้นเนี่ยเขามองว่า
ไม่ได้เป็นไปตามที่ ไม่ได้

มีโรคประจำตัวนะคะในขณะที่พอ
ผลชนสูตรซึ่งออกมารอบแรก
ยังคาใจวันนี้นะคะวันนี้ก็เลย
ย้ายศพไปไปที่สถาบันอีกแห่งหนึ่งที่

เข้าไปดูศพของคนในครอบครัวที่
สียชีวิตก็ยิ่งมั่นใจคือ

เราพยายามติดต่อทางสนสุธิศา
ลทางสอนอเนี่ยทราบนะคะว่า

แรกอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ด้านสังคมนะคะคุณศิระเจนจา

ยาของผู้เสียชีวิตนะคะคุณพัทยา

ท่านค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอ่อเอา

นี้ที่บอกว่าย้ายศพแล้วก็ไป
ให้ตำรวจขออภัยค่ะไปให้คุณหมอเนี่ย
ผ่าศพชนะสูตรเนี่ยนะคะ ได้เข้าไปดูไหม เข้าค่ะ
เข้าไปดูด้วยตัวเอง ค่ะ ผ่าเลยเหรอ เรา
เราแจ้งไว้ล่วงหน้ากี่วันคะว่าเราจะย้ายไปแล้วให้เขาชนะสูตรอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ได้แจ้งกับได้แจ้งทางโรงพยาบาลอ่า
ทางโรงพยาบาลนี่เขาโทรมาภายในสองวันนั้น
เขาโทรมาบอกว่าจะมีการชนะสูตรนะ
คุณหมอเขามีแพทย์มาแล้วมาอยากจะชนะสูตร
ให้เดินทางมาวันที่สิบหกเขาแจ้งเมื่อวันที่สิบห้า
ก็ได้ก็มีท่านผู้ใหญ่ท่านประสานงานให้
ก็คือเป็นทางท่านศิลาเขาประสานงานให้
ค่ะ วันนี้ผ่าเลยใช่ไหมคะ
แล้วตอนที่เข้าไปดูศพเนี่ย
ทั้งพี่สาวด้วยแล้วก็ภรรยาด้วยเหรอคะ
เข้าไปดูเองเลยเหรอ อ่า ค่ะ

อันดับแรกเขาถามว่าคล่องใจตรงไหนไหมพี่สาว
ข้องใจว่าน้องโดนเตะขอดูข้างหลัง

กรีดแหวกหลังออกมาเป็นรูปเหมือนตัวทีอะ

เป็นรอยช้ำที่ช้ำแบบเนื้อมันช้ำอะ
ตั้งแต่ที่ไหล่ที่ไหล่นี้แล้วก็มา
ตรงข้างหลังแล้วก็มาที่เอว
เขาก็กรีดให้ดูข้างในว่าต้องโดน
เขาไม่ได้บอกว่าโดนอะไรโดนไม้โดนอะไร
เขาบอกโดนสิ่งที่ทำซ้ำกันกระแทกแรง
จนถึงกรีดเข้าไปแล้วจนถึงเนื้อกระดูก
เนื้อมันช้ำถึงข้างในเลยค่ะคุณ
ถ้าเราเดินชนโต๊ะชนอะไรมันก็แค่ภายนอก
อันนี้มันถึงข้างในแล้วผิวหนังคนเรา
ว่ามันหนาขนาดไหนแล้วมันช้ำถึงข้างใน
เราขอดูที่หลัง ใช่ไหมคะแล้วขอดูตรงไหนอีกคะ ค่ะ
ขอดูตรงหัว ที่รับไม่ได้ก็คือตรงหัว
ที่เปิดเปิดออกมาทั้งหมด ตรงนี้เป็นรอยสามจุดก็คือเป็นช้ำเขียวดำ
ดำ ดำ ตรงหน้าผากเหรอคะ?

คิดว่าเขาคงเจ็บมากที่กับการที่เขาโดนตรงนั้น
คุณพัทยาพรช่วยเล่าได้นะนะคะว่านอกจากตรงหลังคือเข้าไปดูพร้อมกันใช่ไหมคะ
ตรงหลังนะเห็นรอยช้ำเป็นแถบลงมานะนะคะแล้วก็ตรงด้านหน้าหน้าผากค่ะ
ก็เป็นรอยช้ำเหมือนกันนะคะมีตรงไหนที่เราเปิดดูอีกคะ
แล้วก็สงสัยตรงที่ว่าเขาบอกว่าไปต่อยป่าเขา
ก็เลยให้คุณหมอ ผ่า กรีดดูตรงเนี้ย ว่าถ้าเราไปต่อยเขาจริงคุณหมอเขาก็ กรีด กรีดดู
มันต้องมีรอย ช้ำ อืม สอง ข้างไม่มีการไม่มีการต่อสู้ ต้องมีรอย ช้ำ ไปกรีดดู ไม่มี
ไม่มีการต่อสู้คุณหมอพูดออกมาแบบนี้จริงค่ะ คุณหมอที่
คุณหมอที่อยู่ในห้องแล้วให้เราเข้าไปแล้วคุณหมอที่อธิบายมีกี่ท่านคะ
ที่อธิบายมีสองท่านค่ะ สองท่านคุณหมอทราบข่าวไหมว่า
โทษนะคะคือศพนี้เนี่ยมาจากข่าวอะไรมาจากเหตุการณ์อะไรคุณหมอทราบก่อนไหม
คุณหมอก็ทราบแล้วก็ดูใบตามนี้ค่ะ
ใบของสถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมคะ
พี่สาวกับภรรยาให้ให้ดูมือด้วยนะ

ค่ะว่าเขาบอกว่าดูในข่าวว่ามีการชกต่อย

เจ้าหน้าที่ต่อสู้เจ้าหน้าที่
แล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้ญาติดูว่าเขาได้ต่อสู้จริงหรือเปล่า
เขาก็กรีดมือให้ดูว่าถ้าเกิดมีการต่อสู้มันต้องมีรอยฟกช้ำดำเขียวในมือค่ะ
แล้วทีนี้เขากรีดดูก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยสองข้างเลย หมอเขาก็ยืนยัน
ทางฝ่ายเราไม่มีการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น นอกจากตรงหลังนะคะตรงหน้าผากนะคะ แล้วก็ตรงมือตรงมือสองข้างนะคะเราดูตรงไหนอีกบ้าง ค่ะ
ก็ที่ดูก็ที่เนี่ยตรงหัวที่เขาเปิดเปิดดู ในส่วนอื่นของร่างกาย ด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้า
ด้านหน้าทางโรงพยาบาลตำรวจเขาผ่ามาแล้วแต่ด้านหลังโรงพยาบาลตำรวจเขาไม่ได้ผ่า
ทีนี้วันนี้ที่ย้ายไปแล้วก็ผ่าแล้วเข้าไปดูเองเนี่ยนะคะคือยังไงยังเป็นความเชื่อเดิมหรือเปล่า
หรือว่ามันมีความเชื่อใหม่เพิ่มขึ้นมาหรือยังเชื่อว่า ถูกซ้อมจนเสียชีวิต
ก็อยู่ประเด็นนั้นอยู่ค่ะ
ไม่ได้มีเพิ่มเติมว่าอาจจะเกิดจากอะไรนอกเหนือจากการถูกซ้อมใช่ไหมคือไม่ตั้งข้อสังเกตจากอะไรเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้ก่อนที่จะย้ายไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อผ่าศพเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ตอนที่ โรงพยาบาลตำรวจเป็นคนผ่าเนี่ย คาใจอะไร
คาใจตรงที่ว่า เอาศพไปไม่ให้ญาติเซ็นเลยว่าจะเอาไปโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะเอาไปที่ไหน
เป็นคนไปเองคนแรกที่ไปเจอคนนี้อยู่ ไม่ได้เซ็นแม้แต่กระทั่งว่า มีสิทธิ์เลือกไหมว่าจะไปสมมติโรงพยาบาลรามาหรือโรงพยาบาลตำรวจให้เราเลือกมีช้อยให้เราเลือก ว่าเราไปอันไหน อืม
ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีการเซ็นเลยว่ายินยอมให้ไปที่นี่ อืม อืม แล้วผลชันสูตรที่ออกมาจากนิติเวชตำรวจ คาใจอะไรคะ ถึงต้องย้ายไปเพื่อชันสูตรอีกรอบ ไม่ได้เซ็นเลย ค่ะ คาใจตรงที่เขาสรุปออกมากับผลตรวจ ประจำปีของเขา อ่า
ทีนี้ที่อยู่ในมือของคุณศิระเนี่ยนะคะคือใบแจ้งตายสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
พฤศจิกายนห้าเก้าคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะคะทีนี้ ช่องที่ลงว่าเป็นสาเหตุการตายนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็เขียนไว้ว่าระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ทีนี้พอออกมาเอาวันแรกก่อนนะตั้งแต่วันที่ออกมาฉันขอยังอยู่กับครอบครัวก่อนนะคุณศิระคือพอออกมาว่าระบบหายใจระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเนี่ยนะคะ วันที่สามเนี่ยที่เอกสารออกมาครอบครัวคิดอะไร
คุยกันว่ายังไง คิดว่ามันมันไม่ใช่เกี่ยวกับ หัวใจหรืออะไร คือคือคิดคิดว่าแบบบางทีเขาเขาก็พูดกันว่าเออถ้าเกิดแบบเป็นระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเนี่ยเป็นเพราะมาจากโรคประจำตัวหรือเปล่า
นี่นะคะเป็นของคุณดอนแดงจันติ๊บหรือตึ๊บ

ซึ่งในนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวดิฉันไม่มีเวลาดู
คือจะบอกว่าที่เอามาให้ดูเนี่ยนะคะ
ตรวจมีของปีที่แล้วนะคะปีห้าแปดแล้วก็มีห้าเจ็ดนะคะ

ไม่มีโรคประจำตัวไม่ได้ระบุโรคประจำตัวเอาไว้
อันนี้เป็นคือผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ย

หรือว่าเป็นการตรวจเพราะว่าเป็นลูกจ้างของบริษัทที่ให้ไป
บริษัทเขาต้องให้ตรวจทุกปี

เขาต้องให้ตรวจทุกปีอยู่แล้วถ้ามีโรคประจำตัวเขาก็ไม่เอา
มันตรวจระบบระบบหายใจระบบโลหิต
หัวใจปอดทุกอย่างเกี่ยวข้องทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะอ่าคือยืนยันครอบครัวยืนยันว่า
ก็เนี่ยจากรายงานเนี่ยไม่มีโรคประจำตัว
ทีนี้มาที่คุณศิระค่ะคุณศิระเอา
เอาเป็นว่าคือเนื่องจากคุยกับครอบครัวมาแล้วเนี่ยนะคะ
คืออะไรคือข้อสังเกตของคดีนี้
ข้อสังเกตจากการแถลงข่าวของผู้กำกับสุทธิสาร

อ้างว่า เข้าจับกลุ่มตามวิธีของตำรวจ
ซึ่งขัดกับในคลิปทุกอย่างนะครับ
แล้วก็พอดีญาติเขาเอาสมุดนี้เข้ามานะครับ
ผมก็มาดูหลักฐานแล้ว
ดูแล้วจะไม่ได้รับการเป็นธรรมแน่นอนสำหรับคดีนี้
พูดในทำให้มีเหตุสงสัยว่า
จะช่วยผู้กระทำความผิดหรือไม่นะครับ

และยังไม่มีการการการที่จะ พักราชการตำรวจชุดนี้นะครับ
แล้วก็ไม่มีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ความผิดสำเร็จแล้วนะครับการกระทืบนะครับ
มันไม่ได้จับกลุ่มแล้วครับการกระทืบการทำร้ายแล้ว
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาตามพนักงานของตำรวจทั้งเจ็ดคนนะครับ
ถือว่าเข้าข่ายละเว้นเหมือนกันนะครับ
ภูมิกับแล้วก็ การตั้งกรรมการก็ไม่มีภูมิกับโดนตั้งกรรมการสอบด้วย
นี่คือสาเหตุที่ที่ดูแล้วจะไม่รับเป็นธรรมเพราะว่าถ้าสมมุติเจ็ดคนนี้ผิด
ภูมิกับก็ต้องผิดด้วยจริงตั้งกรรมการตั้งแต่ผู้กำกับลงมา
เพราะเป็นหัวหน้าฐานีเป็นผู้ชายโดยตรง
กลับกลายว่าเอาภูมิกลับมาเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วใครจะตรวจสอบให้ให้ตัวเองผิดล่ะครับ
คือคุณศิระเนี่ยมาให้น้ำหนักตรงเรื่องของหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ทางสอนอนทำยังไงใช่ไหมคะก็เลยตั้งข้อสังเกตที่ตัวภูมิกับ

ครับแล้วขอดูหลักฐานอ่าครับแล้วก็ดูคลิปนะครับ
แล้วก็ไปที่เกิดเหตุไปพบพยานนะครับผมมั่นใจเลยว่า
รูปคดีเนี่ยเป็นการทำร้ายร่างกายชัดเจนและการตายก็ไม่ได้การตายจากโรคประจำตัว
แล้วก็ไม่มีการการตายจากนิติเวชที่ที่ทำมาอย่างนี้เป็นเหตุสงสัย
ทำไมไม่ระบุไปเลยว่าเจอของแข็ง
ดูรูปนะครับดูรูปเนี่ยไม่เจอบาดแผลเลยเหรอ
นิติเวช สถาบันนิติเวชนะครับ ไม่มีไม่มี ในใบนี้ไม่มีเลยนะครับ
ว่าได้เจอของแข็งอะไรมั่งเจอทำร้ายอะไรมั่งนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทางนิติเวชของตำรวจเขาไม่พูดถึงนะคะ
เพราะว่าอย่างผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา
ก็ออกมาพูดนะว่าคือมีมีบาดแผลมีรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย
แต่การพูดเนี่ยมันไม่เท่ากับพยานเอกสารนะครับ
ยังไม่ยังไม่เห็นเอกสารว่าที่ที่ท่านพูดเนี่ย พูดไปไปแค่วันๆหรือไม่ อืม

ซึ่งเขายืนยันต่อเนี่ยนะคะว่าบาดแผลและรอยฟกช้ำทั่วร่างกายที่เจอเนี่ยนะคะ
คือเกิดจากการถูกของแข็งกระแทกแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากการโดนซ้อมทำร้ายร่างกายหรือไม่
แล้วก็ยืนยันว่ารักษณะของบาดแผลและรอยฟกช้ำดังกล่าวไม่สามารถทำให้เสียชีวิตได้
อันนี้ที่ฉันอ่านตามข่าวนะ ซึ่งตรงกันถูกไหมครับนะครับ

ไม่ใช่การแถลงข่าวพอถึงเวลาก็กลับคำพูดได้นะครับ
ทำอะไรอักษรออกมาว่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอพอเรามั่นใจว่า
เป็นการเปิดช่องให้มีการช่วยกันในเรื่องด้านคดีนะครับ
ผมก็เลยก็ต้องเข้ามานะครับ อืมทีนี้ค่ะหลัง หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
คลิปเนี่ยเราได้ดูวันไหนคะเพราะเกิดเหตุมันคืนวันที่สอง
แล้วก็ในช่วงจังหวะกว่าจะแจ้งความกว่าจะอะไรนะคะคือไปต่อเช้าตรู่วันที่สาม
เราได้เห็นคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยคือว่าคลิปได้ดูตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุเลย
อืม ค่ะเพราะว่า เอ่อตอนแฟนหนูเสียปุ๊บ ก็ทางทางประธานชุมชนเขาก็
ให้ให้เข้าไปดูคลิปว่าเออโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติขอเล่าย้อนไปหน่อยนะคะว่าคือวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งนั่งดื่มจริงถูกไหม นั่งดื่มจริง
เพื่อนใช่ไหมคะบ้านตรงนั้นคือบ้านเพื่อนอยู่ใกล้บ้านบ้านตัวเองไหม
ไม่ไม่ค่ะ อ่าบ้านเพื่อนนั่งกันกี่คน นั่งอยู่ ผู้ชายสองคน
แล้วก็มีผู้หญิง ผู้หญิงเขาเพิ่งเดินมาทีหลังคนหนึ่งเป็นสามคนอ่า
ดื่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ อ่า ดื่มดื่มเบียร์แค่สองคน
แล้วเล่นไฮโลไหม เล่นไฮโลสองคนผู้หญิงกับแฟนหนู อ่า
แล้วโทษนะคะคือมีประวัติว่าเขาเป็นคนชอบเล่น อะไรแบบ ไม่ค่ะ
คืออันนี้อันนี้หนูอันนี้หนูไม่ทราบแต่ว่าตอนอยู่กับหนูอะ
เขาเขาไม่ไม่ค่อยมีเวลามาแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาเลิกงานดึก อ่า
ค่ะทีนี้จังหวะคลิปค่ะคุณผู้ชมคือถ้าสมมุติทางฝั่งครอบครัวแน่นอนเห็นแล้ว
มันก็อาจจะเห็นว่าเราก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเออชัด
มันนัวกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะในขณะที่ทางพบชน.
ท่านสานิทก็ยังเหมือนกับยังให้น้ำหนักว่าอ่าใช่
มันเป็นภาพที่มันเป็นลักษณะของการตะลุมบอลกันก็จริงแต่ก็ชัดเจนระดับหนึ่ง
คือเราดูคลิปชัดแค่ไหนว่าสามีหรือน้องชายเนี่ยถูกกระทำ
จริงมันไม่ใช่แบบการนัวแบบบอกคนไม่ได้ไม่รู้ใครทำอะไร
โดนเท้าใครโดนมือใครคือเราเห็นชัดขนาดเลยเหรอ?
เราดูกี่เราดูกี่รอบ พยานเราก็เห็นคือว่าพยานก็พูด
คนที่เห็นเหตุการณ์คือทั้งซอยอะค่ะ งั้นถ้าที่ฉันตัดคลิปออก
เขาเล่าว่ายังไง ตามที่เขาเล่า คนที่เขาเดินอยู่ในคลิป
คนตัวใหญ่ที่เดินไปเดินมาคนนั้นเป็นพยานของเรา
อืม เขาก็พูดบอกว่าเขาจะเข้าไปห้ามแล้วเขาคือไม่ให้มีการเข้าช
ไม่ต้องยุ่งนี่คือการคือเขาขัดขืน
อย่างที่เขาบอกว่าปั้มอะ ปั้มแบบไหน อืม อืม
แบบไหนเจ็ดคนปั้มคนเดียว ไม่เข้าใจว่าปั้มแค่ไฮโลอะ
อืม เอาเปลี่ยนกันไหม คุณคุณคุณมาต่อยปากใครก็ได้
คนหนึ่งรักอีกเจ็ดคนไปลุมปั้มคุณแบบเนี้ย อืม
เปรียบเทียบ คุณบอกคุณปั้ม
แล้วก็ทำตามยุทธวิธี ยุทธวิธีแบบไหนของตำรวจ
ไม่เข้าใจ คือประชาชนไม่เข้าใจตรงนี้ อืม
ค่ะ คุณกัญจนาคาใจนะคุณพัทยาพรมีอะไรเสริมไหมคะ
เราฟังจากพยานคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าว่าเอ่อ
สามีถูกทำอะไรบ้าง ก็ ตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกุมใช่ไหมคะ
แฟนหนูตกใจแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในบ้าน
ค่ะแล้วก็มีตำรวจสี่นายตามเข้าไป แล้วก็พยานเขาบอกว่า
เห็นเห็นหนึ่งในสี่จับแฟนหนูเอามือไขว้หลัง
แล้วก็กระทืบตรงที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวอืม
แต่เขาบอกให้หยุด ก็ไม่ยอมหยุดจนเขาบอกว่าให้เปิดไฟให้สว่างให้ทั่วบ้านเลย
เขาถึงหยุดแล้วเขาก็ถามว่าทำอะไรกันอะ
เขาตะโกนไปหลายรอบมาก เขาก็ไม่ยอมหยุดเขาก็บอกไม่มีอะไร อืม ค่
แล้วเขาก็ลากแฟนหนูออกมาข้างนอก
ค่ะแล้วก็เหมือนตามในคลิปอะค่ะตะลุมบอลกันอยู่งั้นค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าลองฟังทาง
ให้สัมภาษณ์ของทางตำรวจซึ่งหลังจากที่นัวกันอยู่เนี่ย
ตัวเองปากแตกนะคะ เอ่อ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาถามว่า
แล้วเอายังไงต่อสนสุธิศาลเขาไม่ติดต่อมาเลยเหรอ
เขาให้ความช่วยเหลือยังไงเขาดำเนินการอย่างไรบ้าง

โอเคในการเข้าจับเนี่ยไปรวมกันทั้งชุดประมาณเจ็ดคน
ครับรวมทั้งรองสารวัตรด้วย พอปุ๊บ โอเคครับเดินไปถึงปุ๊บ
โอเคเห็นเขาเล่นการพนันอยู่ก็
คุยกันเอาโอเคนะเล่น ทางเจ้าตัว แล้วก็มีผู้เล่นอีกประมาณ
สองสามคนยอมรับว่าเล่น เราก็ไม่ได้ว่าใส่กุญแจมืออะไรเลย
เสร็จปุ๊บประมาณอยู่เฉยๆผู้ต้องหาครับคนเสียชีวิต
ลุงวิ่งลุกวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้าน วิ่งหลบหนีแต่มันเป็นทางตันในบ้าน
เป็นทางตัน จน วิ่งและจับได้ วิ่งผมก็วิ่งเข้าไปจับแล้วผมก็โดน
น่าจะเป็นช่วงท่อนแขนนะครับโดนปากแตก น่าจะเป็นช่วงท่อนแขน
ปากเนี่ยปากมันแตก แล้วก็จับใส่กุญแจมือเสร็จ แล้วก็ นำตัวมาไว้ทางเดิน
เพื่อที่จะ รอรถมารับ เข้าโรงพัก ในจังหวะที่รอรถเข้าโรงพักนั้น
ลุกสะบัดกุญแจมือขออนุญาต กุญแจมือที่ผมใส่ไว้อย่างนี้ อย่างนี้ครับ
ปกติใส่ไว้แล้วลุกสะบัดจนกุญแจมือหลุดเป็นลักษณะนี้เลย แรงแรง
เยอะมาก จนลุกสะบัดปุ๊บจังหวะนั้นก็ต้องเหมือนปั้มกันนะครับ
ปั้มกันหลายคนเพราะผู้ต้องหาผู้เสียชีวิตเนี่ยแรงเยอะปั้ม ปั้มกันปุ๊บ
ก็จนต้องใส่กุญแจมืออีกอันหนึ่ง จังหวะที่นอนลงเขาผู้ต้องหาดิ้นนะครับ
พูดง่ายๆจนใส่กุญแจมืออีกอันหนึ่ง แล้วก็ ใส่กุญแจมือได้อีกอันหนึ่ง
ก็โอเคก็ ยืนคุมไว้เฉยก็ไม่ได้หลังจากนั้นก็ ไม่ได้ทำอะไรต่อ ยืนยันว่าไม่ได้ไปรุมทำร้ายเขา ไม่ได้ครับ
อันนี้คำอธิบายจากทางตำรวจนะคะเอ่อถ้าฟังอันนี้
ก็จะกลับมาที่การชนสูตรโดยที่มืออาจจะไม่ใช่ถ้าสมมุติเป็นตามที่ตำรวจพูด
มาทางคุณศิระคุณศิระคือจริงแล้วถ้าตามข่าวนะไม่ใช่ว่าสุทธิสาร
หมายถึงว่าสอนอสุทธิศาลไม่ใช่ว่าเขาทิ้งข่าวนี้ไปเลยนะ
เขาก็มีตามเป็นระยะระยะและแม้แต่พบชนก็พูดเรื่องข่าวนี้ให้นะ
คือเขาไม่ได้ทิ้งเลยนะถูกไหม
ผมไม่รู้แต่เป็นเงียบจริงครับ

กุญแจมือสองอันพร้อมกันเนี่ยไม่สามารถจะทำหลุดอย่างนั้นได้นะครับ
แล้วก็ตามที่เขาพูดเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่ที่เขาขัดแย้งกับในคลิปนะครับ

อ่า ทางตำรวจสนสุธิศาลค่ะได้ติดต่ออะไรมาบ้าง
ถ้าสมมุติเราย้อนไปตั้งแต่หลังจากวันที่เกิดเหตุนะ
ไม่ต้องเฉพาะช่วงนี้นะคะคือต้องย้อนกลับไปทั้งหมด
เขาติดต่อเป็นระยะระยะอย่างไรบ้างคะมาที่พี่สาวหรือภรรยา
ก็ติดต่อถามว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม
ถ้าช่วยเหลือแล้วมันต้องมาเกี่ยวกับรูปคดีแล้วมันไม่ได้ความยุติธรรมไม่เอาค่ะ
แต่ถ้ามีวันหนึ่งเขาเข้าให้ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่แม่แม่สอดไปให้ความช่วยเหลือ
ท่านบอกว่าท่านมาช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่เกี่ยวกับรูปคดี
ได้มอบเงินมาให้สองหมื่น ใส่ซองมาให้ เป็นผู้กำกับชื่อของผู้กำกับ
บอกว่าไม่เกี่ยวกับรูปคดี ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจช่วยเหลือญาติ
เดี๋ยวนะคะตำรวจที่แม่สอดคือตำรวจพื้นที่ของแม่สอดเองเหรอ
เขารู้จักกันอ๋อค่ะค่ะอ่าแล้วทางสนสุธิศาลในพื้นที่

อันนี้เขาเขาไม่ได้ติดต่อมาทางหนูโดยตรงเขาจะติดต่อทางพี่สาวค่ะ
ทีนี้พอมีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะพอย้ายโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรแล้วเนี่ย
มีวางแผนจะโทษนะคะคือเอาศพไปที่สอนอเอาศพไปที่สำนักงานตำรวจ
คือยังไงคะวางแผนจะ ก็อยากให้เขาเห็น เขายังไม่เห็น
ก็อยากให้เขาเห็นเห็นทั้งลูกแล้วก็เด็กว่าครอบครัวเขาอะ
เนี่ยกี่คนนี้เขาต้องดูแลผู้ชายคนนี้ดูแล ทั้งไอ้ตัวเล็ก ทั้งคนโต
ที่ต้องเรียนตัวเล็กที่ต้องกินนมจะพามาให้เขาดูว่าเนี่ย
คนนี้ขาดคนนี้คนหนึ่งคนนี้ลูกเขาเนี่ยสองคนใครจะดูแล
คุณกัญจนาจะจะ เหมือนกับ เอาศพไปด้วยเหรอ?

คุณศิราค่ะต้องการจะสื่อสารกับใครบ้าง
คือสื่อสารนี่คือการที่ภูมิกับแถลงเป็นการแถลงฝ่ายเดียว
ซึ่งผู้ตายไม่สามารถจะพูดได้ให้ให้ ประชาชนเข้าใจว่า
ตายโรคประจำตัว แล้วตายแล้วไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ไม่ได้เกิดจากการซ้อม แล้วก็จะให้ดูศพว่า
ที่บอกเขาไม่ได้ซ้อม แล้วให้ดู ใบรับรองแพทย์ว่าไม่ได้ประจำตัว
ให้ดูใบหน้าที่โดนซ้อมโดนของแข็งและถึงแต่ความตายมันเป็นยังไง
ก่อนที่แถลงข่าว ก็ต้องได้รับผลจากพิสูจน์ศพทางนิติเวชก่อน
ไม่ใช่อยู่ดีๆออกมาแถลงข่าวเลยปกป้องหรือไม่ ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีใครมาหาที่บ้าน
หรือไม่ได้มีคำขู่อะไรถูกไหม?

โดยเฉพาะภรรยาที่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ไม่ได้มีเนาะไม่มีประเด็นนี้นะคะ
ทีนี้คนอาจจะสงสัยคือ คุณศีระเนี่ยเรารู้ที่มาที่ไปนะว่าเป็นใครอย่างไร
แต่อย่างพี่สาวเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่แม่สอดใช่ไหมคะ
ภรรยาอยู่ที่สุธิศาล ไปทำไมถึงไปร้องที่คุณศิระอะคะ
ก็เจอพี่ทนายคนหนึ่งเขามาช่วยเหลือแล้วก็อายการสุเวศอะค่ะ
แล้วก็ทนายเกิดผลแก้วเกิดเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้
เขาก็ให้บอกว่าไปยื่นขอความช่วยเหลือจากท่านศิระ
เขาแนะนำก็ไปไปหาที่บ้านท่านก็ไม่ได้อยู่
ก็ไปไปรอที่บ้านท่านไปเชียงใหม่
จนท่านติดต่อกลับมาขอความช่วยเหลือจากท่านว่าเออ

ค่ะ เป็นพี่ทนายที่แนะนำมาแต่ทำตัวเราเราก็ไม่รู้หรอกก็ คุณ
คุณศิระ เอาแค่ไหนในฐานะถ้าสมมุติจะให้คำปรึกษาเขา

หลักฐานชัดเจนว่ามีการทำร้ายร่างกาย
ภูมิกับยังได้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาตามร่างกาย
ตั้งกรรมการสอบภูมิกับด้วยเพราะเป็นผู้บัญชา
แล้วลูกน้องไปกระทำผิดอย่างนี้นะครับแล้วก็อยากให้นิติเวชดูศพด้วย ที่ที่สันนิสูจน์ศพออกมาอย่างนี้
ว่าให้ดูศพว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันได้มาตรฐานสากลหรือไม่
ให้พบตรดูว่า ตำรวจสนสุทธิศาล ปฏิบัติหน้าที่ยังไง
ในการจับกลุ่มจนนักการพนันเล่นเล่นกันในไฮโลเนี่ยตาย
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามข่าวนี้ต่อนะคะแล้วก็ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
เฉพาะสนสุธิศาลถ้าต้องการพื้นที่ในการชี้แจง
ทางรายการยังยินดีอยู่นะคะทุกคนสามารถที่จะพูดได้นะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านที่มาเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ